คนขับรถแบ็คโฮกำลังขับรถแบ็คโฮ
แล้วก็ขุดวางท่อระบายน้ำอยู่
แต่ทีนี้เสียวังกุ้งหรือว่าเจ้าของวังกุ้ง
ขับรถผ่านมาแล้วบอกว่ารถตรงนี้มันติด
เพราะรถแบ็คโฮคันนี้ทำให้มีปากเสียงกัน
แล้วคนขับรถแบ็คโฮลใช้อาวุธปืนเก้ามม.
ยิงเสียวังกุ้งเสียชีวิตยิงร่างพุนเลยนะฮะเก้านัด
จากเหตุการณ์นี้นะครับที่นายนครินหงโตอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของวังกุ้ง
ถูกคนขับรถแบ็คโฮลใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามม.

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางซอยชุมชนพัฒนาหนึ่งตำบลพันท้ายนรสิงห์
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ต่อมาพนักงานสอบสวนสพโคกขาม
รวบรวมพยาหลักฐานขอสารจังหวัดสมุทรสาคร
อนุมัติหมายจับนายบูรพัฒน์พัชรพรนุกูลอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถแบ็คโฮเป็นผู้ก่อเหตุ
ถูกแจ้งจับในสามข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
และพกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

จากการสอบสวนบุคคลใกล้ชิดและพยาน
เชื่อว่าน่าจะมาจากการทะเลาะวิวาดกันตรงจุดเกิดเหตุ
ระหว่างที่ผู้ตายหรือว่าเจ้าของวังกุ้งเสียวังกุ้งคนนี้
กำลังขับรถกระบะผ่านเข้ามาในซอยแห่งนี้
ขณะนั้นเองนะครับรถแบ็คโฮ
กำลังขุดดินเพื่อวางท่อระบายน้ำ ค่ะ
แล้วทีนี้เกิดรถติด ทำให้เสียวังกุ้งก็ไม่พอใจ
รอรถติดอยู่เป็นสิบนาทีจนกระทั่งรถแบ็คโฮลได้เลื่อนรถออก
เสียวังกุ้งขับรถผ่านรถแบ็คโฮลไปได้สักสิบเมตร
ลงมาต่อว่าต่อขานคนขับรถแบ็คโฮลทำไมถึงขวางทางแบบนี้
ท้ายที่สุดนะครับเสียวังกุ้งถูกคนขับรถแบ็คโฮยิงจนเสียชีวิต
มีประเด็นที่สงสัยว่าทำไมคนขับรถแบ็คโฮลถึงพกพาอาวุธปืนติดตัว
และคนขับรถแบ็คโฮลคนนี้เพิ่งจะมาทำงานได้กับรถแบ็คโฮลคันนี้เอง
ทีนี้ตำรวจบอกว่าต้องรอจับกลุ่มผู้ต้องหา
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับญาติญาติของผู้ตายเนี่ย

ที่สถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ

ที่วัดสแหมดำเขตบางขุนเทียน
อดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นคนใจร้อน
วันเกิดเหตุผู้ตายขับรถมาจะเข้าไปที่บ้านพี่สาว

เพราะมีปัญหากับคนขับรถแบ็คโฮ
ซึ่งก็ถือว่าคนขับรถแบ็คโฮลทำเกินกว่าเหตุ
โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้จักกันหรือว่ามีเรื่องกันมาก่อน
แต่ทีนี้มาทำกับ อดีตสามีของเธอแบบนี้นะครับ
ก็เลยขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ส่วนอาวุธปืนของผู้ตายที่ผู้ตายก็พกติดตัวไว้
เป็นเพราะผู้ตายทำอาชีพเลี้ยงกุ้ง

แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยใช้ปืนในการไปทำร้ายใครนะครับ
ก็อารมณ์ร้อนแต่ร้อนแป๊บเดียว

จากคนเขามาหาเรื่องเขาถึงจะแบบโวยวายแล้วก็แป๊บเดียว
ถ้านี่ห้ามเขาก็จะเข้าบ้านไม่นี่
เขาจะไม่ใช่เป็นคนหาเรื่องคนนะ

โอ้โหมันมันไม่ไหวอะมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันกลางวันด้วยนะ

คนก็เยอะแยะแล้วไปยิงอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหม
ถ้าพลาดพังขึ้นมานะมีคนตายซ้อนอีกอะ
ถ้าคนข้างในไม่นี่ใช่ไหมถ้าลูกกระสุนมันพลาดอะ
มันไปหาคนอื่นได้นะมันเป็นชุมชนนะ

ตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มตัวกันต่อต่อนะฮะว่า
แล้วก็มาสอบสวนว่าทำไมถึงต้องพกปืนด้วย
เป็นคนขับรถแบ็คโฮก็ไม่ได้ทำงานอะไรที่เสี่ยงอันตรายนะครับ